สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
สืบเนื่องจากกรณีการจับประธานบริษัทอิโต้ไทยหรือว่าอิตาเลียนไทยที่เข้าไปล่าสัตว์โดยผิดกฎหมายเนี่ย
เรื่องนี้ทำให้หลายคนมองว่าเป็นคนไทยถ้ารวยทำอะไรก็ไม่ผิดหรอก
คุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น อืม
หลายคนจับตามองและหลายคนติดตามบอกว่าอยากให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์จริงสักที

คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับพลานเปรมชัย

คุณรู้ไหมวันนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ย
โดยพลตำรวจเอกศรีวรารองพบตล.
ก็ร่วมกับ กองบังคับการ

เกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม

สนทิกำลังกันเข้าไปตรวจค้นขอหมายสารนะ
ตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยกรณสูตรประธาน

รายการเราก็พยายามที่จะเอาข้อมูลต่าง
วันนี้ผมก็ไปยืนรออยู่หน้าบ้าน
ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตตามภาษาของมหาเศรษฐี

บริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยเขามีนะฮะเขามีบรรษัทพิบาล

เขาบอกว่าผู้บริหารต่อสังคมส่วนรวม
คือจะไม่กระทำการใดที่มีผลเสียหาย
ทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม

ที่สำคัญเนี่ยก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ย

ในบริเวณนั้นเนี่ยคุณนายเปรมชัยเนี่ย
บริษัทอิตาเลียนไทยประมูลการก่อสร้าง

ซึ่งเป็นอุโมงที่เชื่อมต่อป่า
และมีทางรอดเพื่อให้สัตว์เดิน
ทำอุโมงรอดด้วยนะเพื่อ ให้สัตว์เดิน ค่ะ

ซึ่งจริงเนี่ยนายเปรมชัยก็ปฏิเสธนะครับ
บอกว่านี่ผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์
นะฮะสารก็ให้ประกันตัวเพราะว่าโดนไปเก้าข้อหา
วันนี้ไปยืนหน้าเฝ้าบ้านเนี่ยนะ
บ้านของนายเปรมชัยก็มีสามหลังนะ
อยู่กับครอบครัว สิบสองทับหนึ่งทับสองทับสาม
ตอนที่ไปเนี่ยตำรวจค้นเป็นชั่วโมงนะฮะ
เดี๋ยวไปลองดูบรรยากาศที่ผมไปมา

ขณะนี้ผมอยู่ที่ซอยศูนย์วิจัยสาม
หน้าบ้านของนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย
ตำรวจตรวจบ้านของนายเปรมชัย

ได้แก่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่งทับสอง และทับสาม

รอทำข่าวอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ

สืบเนื่องมาจากการเข้าไปในพื้นที่
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ทุ่งใหญ่นะฮะ
นเรสวนบ้านของนายเปรมชัยนั้น
ก็เป็นบ้านที่ สมฐานะแล้วครับ
เพราะว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่

ซึ่งมี มูลค่ามีการก่อสร้างรับเหมา
จากหน่วยงานของรัฐมากกว่า แสนล้าน
วัตถุประสงค์ของบริษัท
ก็แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
แต่ท่านประธานเปรมชัยกลับมีเรื่องเกี่ยวข้อง
กับการ ทำร้ายสัตว์นะ
เสือดำที่พบนั้นมีหนังเนื้อถูกเอาไปแล้ว
หนังทาเกลือไว้ในบริเวณใกล้เคียง
ที่พบนายเปรมชัยตั้งแคมป์อยู่ครับ
ค้นพบอาวุธปืนนะฮะก็คงมีทะเบียน
ค้นพบ งาช้างนะฮะ

ถ้าเป็นงาช้างแท้ถ้างาช้างปลอมก็แล้วไป
ครับไม่มีครับ ไม่มีครับ มีร่องรอยการขนออกไหมครับ
น่ะเห็นไหมก็คือที่บ้านเนี่ย
ไปพบงาช้างหนึ่งคู่ต้องบอกคู่นะ
เพราะงาช้างเนี่ยต้องวางเป็นคู่จะวางเดี่ยวไม่ได้
งาช้างเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับ
คือตำรวจก็พบว่ามีใบอนุญาตนะฮะใบอนุญาตงาช้างนะฮะ
อกจากนั้นแล้วในรายงานข่าวก็ยังพบ
ปืนไลเฟิลปืนยาวอีกสี่สิบกว่ากระบอก

แค่สี่สี่สิบ มีทำไมเยอะแยะอะ สี่สิบนะฮะ
แกอาจจะชอบอะ สะสมปืนรายเฟิลเหรอคะ?
ก็นั่นน่ะสิครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นถ้าเราพูดเนี่ยก็ต้องชมคนคนหนึ่งแหละครับงานนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใหญ่ไม่โตนะ
ชื่อนายวิเชียนชิน วงศ์นะฮะชื่อนี้ก็ต้อง ค่ะ

เพราะว่าในพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเนี่ย
ทุ่งใหญ่เนี่ยต้องบอกเสียก่อนนะครับ
เวลาล่าสัตว์ถ้าเกิดไป ไปยิงสัตว์ สงวนหรือสัตว์คุ้มครอง
สองประเภทนะครับสัตว์สงวนกับสัตว์คุ้มครอง
ถ้าไปยิงโดนคุกสี่ปี
ถ้าไปยิงในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่านี่เพิ่มจากสี่เป็นเจ็ดปี
คุณมิ้นครับหนักหนาสาหัสนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องกลับมาตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ตีแสกหน้า
คนทำดีก็ต้องชื่นชมคุณมิ้นครับ ใช่ค่ะ
นายวิเชียนชินวงศ์นะผู้นำทีมจับนายเปรมชัยกรณสูตรเนี่ย
ประธาน อิตาเลียนไทยเนี่ยนะ ก็ได้ทำการรักษาพื้นผืนป่าไทยอย่างเต็มที่
ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดนะครับแล้วก็จับมาแล้วนะไม่ว่า
ไม้พยูงในทุนข้ามชาติที่ติดสินบนเจ้าหน้าที่
สุดท้ายถูกซ้อนแผนรวบยกแก๊งนั่นก็เคยโดนจับมาแล้ว
ได้ไม้ยี่สิบแปดท่อนในวิเชียนเนี่ยยังบอกว่าคือรู้นะเวลาจับ
ว่าเป็นนายเปรมชัยกรณสูตร รู้ว่าเป็นใครไม่ใช่ว่าจับไปไม่รู้นะรู้ รู้ว่าเป็นใคร
และก็ตามรายงานข่าวว่าเคยเข้ามาก่อนหน้านี้
แต่ว่าไม่มีหลักฐานก็หมายความว่าตอนจับ
ยังไม่มีหลักฐานใดครั้งนี้ก็เลยจับพร้อมกับหลักฐาน
ดังนั้นใน สื่อทั้งหลายจะเป็นโลกออนไลน์ก็ชื่นชมนายวิเชียน
ส่วนผมมี รายงานการสอบสวนนะฮะก็เขียนว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ขณะที่เข้าตรวจสอบเป็นยามวิการไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างละเอียด
จึงได้สั่งการให้ควบคุมพื้นที่นำบุคคลทั้งสี่

มีอาวุธปืนกระสุนปืนซากสัตว์ป่า
ยังสำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

บริเวณที่ตั้งแคมป์เนี่ยก็พบลักษณะ
คือพบเสือดำลักษณะเป็นผืนทั้งตัว

เสือดำคุณมิ้นคงทราบ

อยู่ในตระกูลเดียวกันผสมพันธุ์ด้วยกันได้

สักสองตัวเสือดำสักตัวหนึ่งนะฮะ

ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ

จากหัวถึงหาง ร้อยสี่สิบแปด เซน

อันนี้ตามรายงานการสอบสวนนะครับ
ของตำรวจนะครับกระสุนปืนลูกซอง
เข็มขัดกระสุนปืนขนาดจุด
และกระสุนปืนไลเฟิลนะฮะ

ก็โดนการกระทำ

งวนและคุ้มครองสัตว์ป่าฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะ

ทั้งหมดเนี่ยอิ่มเลยครับ
คุณมิ้นครับเก้าข้อหา

นายเปรมชัยกับพวกได้รับทราบเข้าใจนะ

นายเปรมชัยได้ให้ถ้อยคำว่าตนดำรงตำแหน่ง
แล้วก็ได้มามีกรรมสิทธิ์สี่ประตูแบบมีกระบะ

นายยงโดดเคลือนายธานีนางนาธี
โดยนางนาธีให้ถ้อยคำว่าเป็นแม่บ้าน

นายธานีทำงานเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ชื่อท่าทุ่งนา
คือร้านอาหารเนี่ยอยู่แต่บางบัวทองก็

นายยงเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนขับรถ

และทำงานมามากกว่าสามสิบปี
ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกนำตัว

ทีนี้ก็ได้มอบหมายให้นายวิเชียนชินวงศ
ตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ
ทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเลสวนเป็นผู้กล่าวโทษ
เราก็ต้องชื่นชมนายวิเชียนชินวงศ
ซึ่งวันนี้ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ

เป็นผู้ที่จับกลุ่มไม่เกรงกลัวอิทธิพล
เพราะว่าบริษัทอิตาเลียนไทยแขกนาย

ซึ่งจริงถามว่ามีคลิปเสียง

ผมก็จะต้องพูดให้ท่านผู้ชมเขาฟังหน่อยนะ
ค่ะ อันนี้คือเล่าเล่าในคลิปให้ฟังใช่ไหมอะมามา

จะส่งรถบรรทุกมาเลยนะ
รถบรรทุกใส่ของมาให้เคยเอามาแล้ว
ให้รองเท้ารองเท้าคอมแบตนะวอร์
ให้เป็นทั้งวิทยุสามสิบเครื่องให้ไปเลย
ทำธุรกิจก็ต้องเปิดทางกันนะ

ไม่น่าพลาดเข้ามาไม่น่าเอาปืนเข้ามาเลย

ปืนหรือเปล่าปืนมีทะเบียนนะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาคุยกฎหมายมันมีช่อง

แต่เสียงนี้คุณมิ้นต้องเข้าใจนะ
ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาแอบกดไว้

คืออย่างนี้เวลาไปจับผู้ใหญ่เนี่ย

เราไม่พูดถึงไซส์เราพูดถึงอิทธิพลใช่ไหม
ตำแหน่งแล้วก็ได้รับงานก่อสร้างในบริเวณนี้
โครงการแต่ละโครงการเป็นพันล้าน

แล้วเวลาจับเนี่ยถ้าจับไม่ดีเนี่ย
แหมคุณวิเชียนนี่จะโดนเด้งเอานะ
เขาพูดเขาพูดเหมือนกันว่าเขาไม่กลัวโดนย้าย

นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นการจับคนที่มีตำแหน่ง

ต้องถ่ายคลิปต้องอัดเทป

มีทั้งอาวุธมีทั้งไอ้นั่นไอ้นี่

คุณรู้ไหมว่านายเปรมชัยจะแก้ตัวยังไง
มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดให้ฟังว่าสมมุติว่านาย

เป็นนายเปรมชัยจริงจริงนะแต่เวลาที่ขึ้นศาลเนี่ย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

นะคุณวิเชียนชินวงศ์ก็จับคาหนังคาเขา
นั่นสิคะ นายเปรมชัยคุณลองซักผมสิ
ผมสมมุติว่าผมเป็นนายเปรมชัยเนี่ย
ผมเข้าไปดูธรรมชาติผมผิดเหรอ?
ถ้าไปดูอนุญาตอ่าถ้าไปดูธรรมชาติแล้วทำไมต้องพกปืนไปด้วย
ป้องกันตัว ป้องกันตัวจากอะไรคะ?
ในนั้นมีเสือมีสางคุณจะให้ผมเดินเป่าปลีไปเหรอ
แล้วซากสัตว์ที่เจออยู่ตั้งไก่ฟ้าหลังเทาจะเป็นเสือดำนั่น

แล้วมันแลบกองอยู่ตรงหน้า
มีลายมือผมเหรอคุณเห็นผมแร่เหรอ
ในขณะที่เห็นนั่นน่ะผมไม่ได้ทำนี่ คุณก็จะมีคนรับแทน
นายลับอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมายี่สิบสามสิบปี
หรืออาจจะมีคนรับแทนเป็นนายพราน
คุณเห็นนายเปรมชัยเนี่ยถือปืนไลเฟิลประทับบ่ายิง
ที่มือผมมีเขม่าวปืนไหม
ถ้าคนตายเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่พบแล้ว
ถ้าคนเป็นไม่เกินหกวัน
แต่ถ้าผมล้างด้วยแอลกอฮอลล้างมือล้างอะไรบ่อยนะ
ก็ไม่สามารถจะจับขม่าวปืนในมือผมได้
แต่อยู่ด้วยกันจะบอกไม่รู้เห็นได้เหรอคะ?

ก็อยู่ในแคมป์เดียวกันตั้งแคมป์อยู่ด้วยกัน

อ้าวผมห้ามแล้วเขาไม่ฟัง

ปืนเป็นของผมจริงแต่ผมไม่ได้ยิง
แล้วก็มีคนรับเดี๋ยวก็ต้องมีคนรับคนหนึ่งว่า

แล้วไม่โดนฐานสนับสนุนเหรอคะในเมื่อปืนเป็นของเขา

ก็อาจจะมีในนั้นยืนยันว่ามีการห้ามจริง

นายเปรมชัยห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง

การต่อสู้กับการที่เราเห็นเนี่ย

เปรมชัยเนี่ยเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา
ไม่ได้หมายความว่านายเปรมชัยเนี่ย
รับ ข้อหาสารภาพไม่ใช่นะครับ
นายเปรมชัยก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ

เปรมชัยอาจจะยกข้อต่อสู้ต่างมีพยานหลักฐาน
และที่สำคัญก็อาจจะมีคนรับว่า
ซากสัตว์นั้นฆ่ามาจริง
แต่นายเปรมชัยเนี่ยไม่รู้นายเปรมชัยได้ห้ามแล้ว
เดี๋ยวคุณดูเถอะว่าเวลากระบวนการไปอยู่ที่
การต่อสู้ที่ศาลแล้วจะออกมาอย่างไร
ข่าวนี้ทำให้คนไปจับจ้องนายเปรมชัย
นะกำไรเยอะนะแต่ว่า
ไม่ค่อยมีใครรู้จักนายเปรมชัยหรอกครับ
ตอนโดนจับว่าสูตรไอ้เสื้อชุดนี้ชุดสีน้ำตาล
นะเขาบอกว่ามันเป็นชุดของการล่าสัตว์โดยเฉพาะนะฮะ ชุดอะไร shooting ใช่ไหม Shooting Jacket หรือ

เอาไว้สำหรับใช้ในการประทับ ประทับปืนยิง
วางไว้บนบ่าถูก ป่ะคะ เวลาเล็ง เอา วางไว้บนบ่าครับ ครับ
แผ่นที่บ่าเอาไว้ลองพันท้ายปืนไม่ให้ลื่น

ใส่เนี่ยที่เปรมชัยเขาใส่เนี่ย
ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มกว่าตัวเสื้อไหล่สองข้าง
กันกระแทกไลเฟิลนี่แหละอย่างดีเลยครับ
ซึ่งชุดนี้ราคาไม่ใช่ถูกนะ

วันที่สี่ใช่ไหม วันที่ สี่คือวัน ที่สองเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชม ค่ะ สองอา
ขออนุญาตนะ

พบใช่ไหม อ่านะ ใช่ค่ะ

นั่นน่ะสิครับนะจะอยู่ไหมเขม่าปืนเนี่ย นั่นมาละวันนี้เนี่ย มันล้างก็ได้แล้วใช่ป่ะคะ
แช่แน่นอนครับได้ลงโทษนะฮะแล้วมีบางคนก็ออกมาชื่นชมนะฮะก็มีการต่อ ชื่ออะไรอะนายนายนาย นายวิกรม กรมดิษฐ์ที่บอกว่าอ๋อ คุณวิกรมกรมดิษฐ์ออกมาชื่นชมคุณวิเชียรหัวหน้าวิเชียร
ในคอมเมนต์ว่าแหมแล้วไอ้ นกเงือกล่ะ นกเงือก ป่าที่ถ่ายอยู่ข้างหลังคื นกเงือกเอ อ
ก็มีคนมาบอกว่ามันคนละกรณีกัน
นกเงือกป่านั่นเขาก็ได้ปล่อยไปแล้ว
คือการรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย
มันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ที่นายวิเชียนเนี่ย
จะบอกว่าคนเดียวทุกคนก็ต้องช่วยกัน
โดยเฉพาะนายเปรมชัยเป็นผู้มีชื่อเสียง
เป็นผู้ที่เป็นประธานบริษัทใหญ่โต
ทีนี้คุณมิ้นคุณว่าสื่อเมืองนอกเขาจับตาด้วยไหม

ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของโลก
เขาให้ความสำคัญมาก

สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐรวมทั้ง สำนักข่าวระดับโลกอื่นๆ อังกฤษ
รายงานการจับกลุ่มนายเปรมชัยเสียด้วยนะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี สามสี่

แล้วก็มีป่าดงพญาเย็นที่เขาใหญ่

ข่าวนี้ท่านบางท่านอาจจะคิดว่า
ไม่เกี่ยวข้องนะมันเป็นสัตว์ป่า
แต่การรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ต่างทั่วโลกเนี่ยนะให้ความสำคัญ
ส่วนประเทศไทยนั้นก็นายเปรมชัยมีบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่ไปก่อสร้างที่ประเทศอื่นตั้งเยอะแยะ
ได้รับการสัมประธานก่อสร้างที่ไม่ว่าเวียดนามไม่ว่ามาเลเซีย
ไม่ว่าประเทศอื่นเนี่ยเยอะแยะไปหมด
นายเปรมชัยต้องเข้าใจดีแต่ค่าข้อต่อสู้ของนายเปรมชัยเนี่ย
ผมเชื่อว่านายเปรมชัยจะบอกว่านายเปรมชัยไม่รู้
ส่วนปืนเนี่ยเอามาจริงไว้ป้องกันตัวนะฮะอาจจะโดนข้อหาเรื่องพกพาอาวุธปืนนะฮะ
ส่วนเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยโทษมันหนักนะเจ็ดปีนะ
คุณมิ้นโดนเจ็ดปีใครจะรับแทนไหม
ก็เชื่อว่าแหมถ้านายเปรมชัยไปรับนี่โดนลุงขึ้นมาเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องเป็นอยู่ที่พยานหลักฐานแล้วครับ
ว่าในการต่อสู้ก็ต้องยืนยันว่าผมไม่รู้ผมเป็นคนแก่
ผมไปเดินเที่ยวนะฮะผมไปดูธรรมชาติ
ผมไม่ได้เอาปืนไปยิงเลยสักนิดเดียวก็ไม่ได้ยิง
ที่มือผมก็อาจจะไม่มีเขม่าวควัน
อ้าวแล้วทำไงนี่แล้วออกนอกเส้นทาง
ผมหลงทางก็มันมืดอะ
ผมหลงทางผมออกไปผมเดินไม่รู้จักเลยว่าตรงนี้มันตรงไหน
ตั้งใจจะตั้งแคมป์อยู่ในบริเวณที่เจ้าหน้าที่ให้ตั้ง
แต่ออกไปนอกพื้นที่ก็เพราะมันมืดหลงทาง
เดี๋ยวคุณดูเถอะนะประเทศไทยนี่มีอะไรแปลก
เยอะ คุณผู้ชมคะ คือไม่รู้จะพูดอะไรหมดคำจะพูดจริงๆ

คือมันก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ในสิ่งที่คุณชุวิตบอกมา
ถ้าเขาจะต่อสู้แนวนี้จากคลิปเสียงที่เขาบอกว่า

ฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ที่กระทรวงยุติธรรมแล้วกันว่า
ช่องของกฎหมายมันใหญ่ขนาดนี้เลยจริงเหรอคะ?
มันใหญ่ขนาดที่คนมีเงินคนที่มีอิทธิพลทางการเงินทางเศรษฐกิจ
ทำอะไรก็ได้อย่างนี้จริงหรือเปล่า
ติดตามกันต่อนะคะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อจนถึงที่สุดค่ะ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ